โจรค่ะแล้วเป็นถึงเซียนพระด้วยนะคะ
ไปบุกงัดแล้วยกตู้เซฟของบ้านนักธุรกิจอสังหาค่ะ
คุณผู้ชมแล้วสูญเงินไปหลายแสนบาทเลยนะคะ
ทีนี้ทำไงก็ต้องตามหาสุดท้ายตำรวจทำงานไว้ค่ะ
แปดวันเท่านั้นนะคะตามจับกลุ่มตัวได้
ก็ต้องนำตัวทั้งสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
นี่เป็นผลงานของตำรวจสพทุ่งฝ่ายของลำปางนะคะ
ผู้ต้องหาหรือโจรสองรายนี้ชื่อว่ารายแรกคือ
เอกชัยตันยูหรือว่าก๊อฟลำปางอายุสามสิบสามปี
รายที่สองชื่อว่านารินจันคำหรือว่าต้อมนากวม
อายุสามสิบสามปีอายุเท่ากันนะสินเสมอกันด้วยค่ะ
ชวนกันไปนะคะไปงัดแงะไปขโมยของบ้านเขาแบบนี้ค่ะ
แล้วทั้งคู่อย่างที่บอกไปเป็นถึงเซียนพระของจังหวัดลำปางนะคะ

คนค่ะเข้าไปก่อเหตุลักตู้เซฟของคุณวิรดาหรือว่าเจดา
เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของลำปางนะคะ
ช่วงกลางคืน สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยทางเจดาประกาศเลยนะประกาศกล้าวใช้คำนี้
ถ้าเกิดว่าใครที่แจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกลุ่มได้
ให้รางวัลนำจับ สี่หมื่น บาทนะ สี่หมื่น บาท
แล้วเราถามเจดาไอ้ตู้เซฟที่ยกไปโจรยกเขาไปเนี่ยมีอะไรบ้าง
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
สร้อยข้อมือทองคำหนักสามบาท
แหวนทองสี่วงพระเหลี่ยมทองสามองค์

พระเครื่องจำนวนหนึ่งกระปุกออมสินหยอดเหรียญนะคะแปดพันบาทนะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจก็รวบตัวได้นะคะไปไม่รอด
นำตัวไปทำแผนทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ระหว่างที่ทำแผนเนี่ยเจดากับสามีเนี่ยพยายามสอบถามว่า
สร้อยข้อมือหนักสามบาทของเขาอยู่ไหน
ทั้งสองคนปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็น
เจดาบอกงั้นสาบานให้รถชนตาย
เจ๊ดายืนยันเลยนะบอกว่าไอ้สร้อยข้อมือสามบาทเนี่ยอยู่ในตู้เซฟที่คุณนั่นแหละเอาไป
อยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
มีเส้นนี้มีเพราะพี่ไม่ได้ใส่เพราะพี่ซื้อมา
กระปุกทองเนี่ย คือผม เพื่อนผมเป็นคนทำ คือผมไม่ได้เปิดดูเลยนะ มีอยู่ในนี้มีเขาบอกความจริงที่
อยู่ที่ไหน จริงๆครับผมไม่ได้ไม่ได้ยุ่งอะไรเลยครับเนี่ย มีอยู่
ที่ผมเห็นเพื่อนผมเปิดให้ดูนะ มันจะมีสร้อยสร้อยละแหวนครับสร้อยละแหวน และไอ้แต่ไอ้สร้อยนี้ผมไอ้ข้อมือนี้ผมไม่มีไม่เห็นครับ พี่เดี๋ยวฟังก่อนตลับทองอะที่ผมเอาออกจาก
เช็คมาผมก็เปิดต่อหน้าไอ้นี่เลยครับจริงๆครับ ไม่จริง จริงๆผมไม่ได้เก็บอะไรทั้งนั้นเลย มันต้องมีสร้อยแขน
นี่ฝนตกนะขี้หมูไหลคนอะไรมารวมกัน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะทั้งสองคนให้การยอมรับสารภาพนะคะ
บอกว่าขับรถผ่านบ้านหลังนี้เป็นประจำ
บ้านเจดาเนี่ยคือขับรถผ่านประจำ
เพราะชอบมานั่งกินลาบชุมชนตรงเนี้ยช่วงขับรถผ่านครั้งล่าสุดเนี่ย
เห็นว่าประตูบ้านมันล็อกล็อกแล้วไงล็อกด้านนอกไง
ก็เลยเป็นการแสดงให้เห็นว่าไม่มีคนอยู่ด้านใน
เอาล่ะคราวนี้พอกลางดึกปุ๊บย่องมาเลยจ้ะ
งัดบ้านหรือค้นทรัพย์สินนะคะ
แล้วเข้าไปในห้องนอนของเจดาไปเจอตู้เซฟ

สองคนบอกยกไม่ไหวยกไม่ไหวทำไง
ใช้เครื่องทุ่นแรงทำยังไงวิธีการคือ
เอาผ้าห่มปูค่ะแล้วยกตู้เซฟมาวางแล้วก็ลากออกมา
พอลงมาได้นะคะยกตู้เซฟใส่รถเก๋งแล้วก็เพ่นหนีไปค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปแบ่งทรัพย์สินกันแต่สุดท้ายแล้ว
โดนจับกลุ่มได้ทั้งสองคนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ